มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้แกนนำพักเพื่อไทยออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องการเจรจาต่อรอง
เกี่ยวกับเก้าอี้รัฐมนตรีของภาคการเมืองภาคหนึ่งนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์ออกมาแสดงท่าทีทางการเมืองของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ

ก่อนเสี่ยงซิมซีสมดุลชีวิตได้ใบที่สิบเจ็ดมีความตอนหนึ่งว่า
คุณกำลังได้รับพลังงานแห่งธาตุไฟอย่างเต็มเปี่ยม
ถึงเวลาที่ต้องทำอะไรให้ช้าลงบ้าง
ส่วนกรณีที่โหนวารินทำนายว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ไม่มีดวงเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณหญิงสุดารัฐซึ่งลงพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวย่านถนนข้าวสาร
เพื่อพบปะและรับฟังปัญหาจากประชาชน

ที่จะเอานโยบายลงไปสู่ประชาชนไม่ได้หวังเป็นใหญ่เป็นโต
พร้อมระบุอยากให้โหนวารินกลับไปดูแลลูกศิษย์ของตัวเองให้ดี
ขณะที่อดีตดาวสภาอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ประธานคณะกรรมการรณรงค์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ออกมาแฉว่าขณะนี้มีบิ๊กดีล

แต่เชื่อว่าพักพลังประชารัฐไม่มีทางชนะการเลือกตั้ง
แม้จะมีสองหน่วยงานจ้องโกงการเลือกตั้ง
พักการเมืองหนึ่งได้เปรียบทางการเมือง
เพราะมั่นใจพักเพื่อไทยพักไทยรักษาชาติ
พรรคเพื่อชาติและพรรคอนาคตใหม่
จะได้คะแนนรวมกันเกือบสามร้อยเสียง
จัดตั้งรัฐบาลได้
ขอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ขอเป็นรัฐมนตรีคมนาคม

ขอเป็นรัฐมนตรีพลังงาน

หลังมีสมาชิกขึ้นป้ายประกาศตัว

หลังคอสชปลดล็อกทางการเมืองไม่กี่นาที
ก็ได้รับคำชี้แจงจากนายวิเชียรชวริต

เป็นป้ายแนะนำตัวของสมาชิกเท่านั้น

เพราะนอกจากยังไม่มีการหาเสียงอย่างเป็นทางการแล้ว
ตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรค

และมีขั้นตอนที่ชัดเจน

ติงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี

หลังนายทักษิณโพสต์ข้อความเชิญ
ชวนให้ประชาชนแก้รัฐธรรมนูล
ที่ทำให้การพัฒนาประเทศหยุดชะงัก
แม้จะยอมรับมีหลายเรื่องที่ควรแก้ไข
แต่ควรเป็นฉันธามติจากประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน